จากศิลปินนักร้องหนุ่มโตโน่มาต่อกันที่นักร้องหนุ่มใจดีมีเมตตาแถมยังเฮฮาอีกด้วย
กำลังพูดถึงแจ๊คแฟนฉัน
คืออย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะมันมีเรื่องเล่าที่มาที่ไปของคำว่าใจดีมีเมตตานะคุณผู้ชมนะ
คือก่อนหน้านี้เนี่ยแจ๊คแฟนฉันเขาก็มีการไลฟ์ขายของตามไลฟ์สไตล์ของเขาคุณผู้ชม
คือเขาจะเป็นการโพสต์ขายของให้กับเหล่าคนดังรวมไปถึง เอฟ ซี ที่ติดตามทุกช่องทางใช่ไหม
แต่ล่าสุดเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมามันเกิดเรื่อง
คือมีแฟนคลับท่านหนึ่งเนี่ยเขาเข้ามาถามทำทีเหมือนว่าจะซื้อรองเท้าหนุ่มแจ็คหนุ่มแจ็คก็เลยบอกบอกราคาไปทีนี้น้องนักเรียนคนนี้ก็บอกว่าพี่ผมขอผ่อนได้ไหมร้อยสองร้อยบาทได้ไหมเนี่ยตามแชทนี้เลยคุณ
ผู้ชมหนุ่มแจ๊คก็บอกต่อว่าอืมงั้นน้องอย่าเพิ่งเลยคือเห็นว่าน้องกำลังเรียนอยู่ด้วยอะเนาะ
แต่น้องเขามีความพยายามเขาบอกว่าพี่ผมชอบพี่มากเป็นเอฟซีติดตามดูทุกคลิปเลย
แจ๊คก็เลยตอบกลับไปว่าไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวให้ฟรีไปเลยหนึ่งคู่
ซึ่งไม่ใช่คู่ที่น้องเขาตั้งใจจะซื้อนะแต่เป็นอีกคู่หนึ่งนะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะทางเราเนี่ยได้เจอตัวหนุ่มแจ๊คนักร้องใจดีมีเมตตา
เจ้าตัวก็เลยออกมาเล่าโมเมนต์ที่ให้รองเท้าน้องแฟนคลับนะว่า
เออเนี่ยนึกถึงตัวเองตอนที่ยังเด็กแล้วก็มีผู้ใหญ่มาให้ของ
รวมไปถึงสะดุดกับคำว่าน้องเนี่ยยังเรียนแล้วก็ทำงานอยู่
ก็เลยจัดให้น้องไปเลยจ้ะหนึ่งคู่แล้วตอนนี้กำลังซักอยู่เพื่อที่จะเตรียมส่งต่อให้น้อง
อะเดี๋ยวไปฟังเสียงกันหน่อยนะคะ
เขาตั้งใจมาซื้อครับแล้วเราตกใจกับการพิมพ์ของเขาว่า
เขาบอกขอผ่อนวันละร้อย ใช่เพราะว่าน้องยังเรียนอยู่แล้วก็ยังต้องทำงานอะไรอย่างเงี้ย
ผมก็เลยบอกว่าอุ้ยถ้าอย่างนี้อย่าเลยเดี๋ยวพี่หาให้คู่นึง แต่ตีนพี่เหม็นหน่อยนะเดี๋ยวพี่ซักไปให้
ผมก็บอกเขาอย่างนี้ครับก็เลยบอกว่าไม่คิดตังค์น้องครับก็ให้น้องฟรีไปเลย
เราตกใจตรงที่ว่าเขาเป็นเด็กนักเรียนแล้วก็เขาทำงานด้วยก็เลยไปสะดุดคำนี้ฮะ
แล้วก็รู้สึกว่าแบบถ้าเราไปเอาตังค์เขาเราคงดูแบบแย่มากอะไรอย่างนี้
เพราะว่าเราก็เคยเป็นเด็กแบบนั้นมาก่อนที่แบบว่าผู้ใหญ่เคยให้ของเราอะไรอย่างนี้
คือรองเท้าเนี่ยราคาเต็มมันประมาณเป็นหมื่นแต่ว่าพี่แจ๊คเนี่ยก็ลดให้แล้ว

ให้อีกคู่นึงไม่ใช่คู่ที่น้องอยากได้นะ
ปรบมือดังให้กับหนุ่มแจ๊คเลยนะจ๊ะแล้วก็ยินดีกับน้องแฟนคลับคนนี้ด้วยนะ
ยังไงก็รักษารองเท้าคู่นี้ให้ดีเนาะ

อัปเดตเรื่องราวความรักกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมจ๋า

ใช่จำได้ไหมเขาเพิ่งจะเปิดตัวหวานใจเป็นสาวนอกวงการไปเมื่อปลายปีนี้เอง
บอกเลยนะคะว่าช่วงนี้โอ้โหหวานน้ำตาลเรียก
คือทั้งน่ารักด้วยละมุนด้วยแล้วต้องบอกว่าช่วงนี้อยู่ในโหมดที่คลั่งรักสุด
แถมเพิ่งจะไปเที่ยวต่างประเทศด้วยกันมาคุณผู้ชมดูภาพสิ
ซบทั้งอิงทั้งแนบชิดจับมือโอ๊ย ดูไปดูมาก็หน้าเหมือนกันนะ
เขาบอกว่าคนที่เป็นเนื้อคู่เนี่ยจะหน้าคล้ายกัน
เออส่วนแพลนในปีนี้นะหนุ่มแจ๊คเขาเล่านะคะว่า
พี่ผมเนี่ยนะตั้งใจจะทำงานเพลงออกมาให้แฟนได้ติดตามกันอีก
ยังไงก็ฝากพี่ทุกคนช่วยกันติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ

เราเปิดตัวเพราะว่าเราให้เกียรติเขานะครับเพราะว่าจริงแล้วคือ
เรามองว่าเขาเป็นคนนิสัยดีแล้วก็ไปเที่ยวญี่ปุ่นตรงที่ว่าไปกับครอบครัวเขาด้วย
แล้วก็มองว่าได้ไปถ่ายรายการในยูทูป

คือปกติถ้าใครน่ารักกับเราเราก็ต้องน่ารักกลับ
ปีนี้ก็เลยแบบจะมุ่งเกี่ยวกับเรื่องเพลงก็
ฝากพี่ๆนักข่าวช่วยช่วยโปรโมทให้หน่อยนะครับ ดู เพลงเขาก็ปล่อยมาหลายแบบเลยนะ ทั้งเพลงเร็วสะบัดขุยอย่างเงี้ย แล้วก็มีเพลงช้าด้วยติดหูหลายเพลงเลย เออ ใช่เพลงใหม่ขอเป็นแนวอาบน้ำหน่อยนะแจ๊คอาบน้ำสะอาดแล้วเพลงที่แล้วมันสะบัดขุย
เป็นนักร้องนี่เขาคีฟคูลมากขึ้นนะเวลาแบบตอบคำถามมันก็จะแบบนิ่ง
มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะติดตามผลงานด้วยสำหรับการเป็นศิล
ปินนักร้องนะดังด้วยนะคะแล้วก็ยืนยันก็ยังขาย
ของต่อไปนะ ใช่อุ้ยทำหลากหลายหน้าที่เป็นพ่อค้าด้วยเป็นนักร้องด้วยนักแสดงด้วย โอ้โหเราต้องจับเก้าอี้ไว้ดี พิธีกรก็เป็น